พร้อมมากมีอะไรอยากคุยกันส่งอีเมลมาได้ก่อนเลย
คำว่าหัวและใจเห็นไหมว่าคำว่าหัวมักจะมาก่อนใจ
แต่เวลาเกิดปัญหาทีไรปัญหามันจะไปทำร้ายจิตใจ
ก่อนที่หัวจะคิดได้ทุกครั้ง
คอยเป็นเบรกคอยเป็นหัวกันแล้วกันนะคะ
เพราะแน่นอนค่ะเวลาที่เรารักใคร
ความรู้สึกทางใจมันจะนำอยู่แล้วล่ะ
และเข้าใจค่ะเวลาพี่อ้อยตอบอะไรไป
มีคนเยอะมากที่บอกว่าโอ๊ยพี่พูดง่ายนะ
ใช่สิเพราะพี่ไม่ได้รักคนคนนั้นเท่าที่น้องรัก
แต่อะไรก็ตามที่ทำยากไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้
เพราะสุดท้ายถ้าเราไม่ทำใจไม่ให้สติตัวเอง
เขย่าตัวเองบ้างคนที่เจ็บหนักที่สุดจะเป็นเรานะคะ
มาดูคำถามของวันนี้ซิคำถามที่ส่งเข้ามาเป็นเรื่องของอะไร
อันนี้ค่ะ สวัสดีครับพี่อ้อย ผมชื่อเนม อายุ ยี่สิบเจ็ด ครับ
ผมคิดเสมอว่าผมมาชอบผู้หญิงครับพี่และผมมีแฟนเป็นผู้หญิงมาตลอด
แต่ไม่นานมานี้ความรู้สึกของผมมันเปลี่ยน
ผมมีเพื่อนสนิทชื่อนัน เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ม.ปลายจนเข้ามหาวิทยาลัย
ตัวติดกันมากเรียกว่ามีเนมต้องมีนันนะคะ
คราวนี้ตอนเรียนมหาวิทยาลัยจนถึงทำงานช่วงแรกๆผมเช่าหออยู่กับนันตลอด
แยกหอกันเมื่อสองปีก่อนเพราะว่าผมย้ายที่ทำงาน
แต่เราก็จะนัดเจอกันเสมอปรึกษากันได้ทุกเรื่อง
และที่สำคัญมันรู้เรื่องความรักของผมมาโดยตลอด
เมื่อปีที่แล้วผมเลิกกับแฟนช่วงโควิดรอบแรก
เพราะว่าแฟนเก่าค่อนข้างงี่เง่าเอาแต่ใจ
และสาเหตุที่เลิกก็เพราะว่าเธอน้อยใจที่ผมยกเลิกทริป

โอ้แต่ก็ทำไมล่ะคะคือน้อยใจส่วนน้อยใจ
แต่ก็เพราะโควิดไม่ใช่เหรอถึงไม่สามารถไปเที่ยวได้
เสร็จปั๊บผมเนี่ยบอกเลิกก่อนแต่เสียใจมากนะครับพี่
และช่วงที่ผมเสียใจก็ได้นันนี่แหละมาคอยอยู่ข้าง
สร้างความบันเทิงจนทำให้ผมหายเศร้าได้เป็นอย่างดี
นานๆเข้าผมกลับมองว่าเฮ้ยเพื่อนผมน่ารักอะ
ทั้งที่เขาก็ทำตัวเหมือนเดิมด่าผมกวนผม
แต่ผมกลับอยากอยู่ใกล้ๆบางครั้งผมก็ทำตัวห่วงมันมาก
เวลาที่มันคุยกับเด็กที่มันจีบ ผมชอบขัด
บางครั้งก็ประชดและคอยหาเรื่องให้มันอยู่กับผมตลอดเวลา
วนเวียนในชีวิตของกันและกันมาเรื่อย
จนกระทั่งโควิดรอบนี้เราไม่ค่อยได้เจอกัน

ผมยอมรับว่าผมงี่เง่าหงุดหงิดแล้วก็ผ่านหาเรื่องทะเลาะ
เรียกร้องให้เขามาหาผมจนนันคงรำคาญ
ก็เลยยอมมาเจอและเมื่อเราเจอกัน
ผมก็เลยไม่อยากเสียโอกาสตัดสินใจบอกความในใจว่า

พี่อ้อยรู้ไหมครับว่าพอผมพูดจบ
มันด่าผมตะคอกผมและโมโหผมมาก
มันคิดว่าผมทำลายความไว้ใจของมัน
นันคิดว่าผมแอบชอบมันตั้งแต่ตอนเรียน
ทั้งที่ผมพยายามอธิบายว่า
ความรู้สึกของผมมันเพิ่งเริ่มขึ้นไม่นานมานี้

และจากวันนั้นมันก็บล็อกทุกช่องทาง

แต่เขาก็ไม่ให้โอกาสผมเลย
ผมเสียใจหนักกว่าเลิกกับแฟนเก่าครั้งที่แล้วอีก
ทำยังไงดีครับกับความรู้สึกนี้
และผมจะทำยังไงให้ได้ความเป็นเพื่อนของผม
กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับพี่อ้อยครับ
งงจังเลยว่าเขาโกรธอะไรขนาดนั้นหรือ
เหตุผลอาจจะดูน้อยไปหน่อยหรือเปล่า
ลองมานั่งคิดวิเคราะห์ทีละเรื่องก่อนนะคะ
วันนี้เราต้องยอมรับว่าความรักไม่มีเหตุผล
เราก็ไม่ได้รักใครสักคนเพียงเพราะว่าเขาเป็นเพศตรงข้าม
แต่เรารักเขาเพราะว่าเขาเป็นเขา

ไม่ต้องมานั่งทุกข์เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเพศอะไร
คือพี่ไม่อยากให้วันนี้เรามา มานั่งคิดว่า
ผมงงอะ เอ๊ะ ผมเป็นเพศอะไร
คือเดี๋ยวปัญหาของน้องจะกลายเป็นการสับสนทางเพศ
สับสนทางเพื่อนไปในเวลาเดียวกันนะคะ
ทุกคนเวลาชอบใครสักคนไม่ได้ชอบเขาเพราะเขาเป็นเพศตรงข้าม
แต่ชอบเขาเพราะว่าคนคนนี้คือคนที่อยู่ด้วย
และเราสบายใจและเราอบอุ่นหัวใจ
และน้องคือคนคนหนึ่งที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ

ไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศไหนเป็นเพศไหนด้วย
เรามีโอกาสรักคนที่เขาไม่รักหรือว่าไม่รู้สึกอย่างเดียวกัน
แต่ละคนอาจจะมีวิธีในการรับมือกับความรู้สึกของตัวเองแตกต่างกันไปอะค่ะ
คือถ้าบังเอิญว่าน้องส่งคำถามมาก่อนหน้านี้นะ
พี่อาจจะบอกว่าให้น้องใจเย็นก่อนนะ
อย่าเพิ่งผลีผลามในการที่จะรีบบอกไป

รับรู้ไม่ได้แปลว่ารับรักเสมอไป

บอกไปแล้วยากกว่ามากมายนะคะน้อง
เพราะถ้าเขาไม่รักเขาอาจจะผลักเราออกให้ไกลตัวเขามากที่สุดก็เป็นไปได้
คือพี่ไม่แน่ใจว่าก่อนจะบอกไป
น้องได้เผื่อใจกับเรื่องนี้ไว้ก่อนหรือเปล่า
ตอนนี้เลยเกิดภาวะช็อกอะค่ะ
คนบางคนอยู่ใกล้ก็กลัวให้ความหวัง
เขาก็เลยยอมพังมิตรภาพที่เคยมี

ไม่คิดว่าเพื่อนรักที่เขาไว้วางใจกลายเป็นเพื่อนสนิทที่คิดไม่ซื่อได้ยังไง
แต่เรื่องของใจอะค่ะมันห้ามกันได้ซะที่ไหนล่ะ
เชื่อไหมคะว่าถ้าเลือกได้และบังคับใจกันได้นะ
ไม่มีใครอยากหลงรักคนใกล้ๆหรอก
ไม่มีใครอยากหลงรักเพื่อนสนิทด้วย
เพราะว่าเวลาที่ตกหลุมรักคนใกล้ๆยิ่งรู้สึกเหมือนความรู้สึกมันจะห่างไกลออกมาเรื่อยๆอะค่ะ
เพราะถ้าบังเอิญว่าเขาไม่มีใจ เพื่อนก็เสียไปนะ แฟนก็ไม่ได้มา
คืออย่างที่บอกอะค่ะถ้าเราได้คุยกันก่อนพี่อาจจะยั้งซะหน่อย

ในที่สุดตอนนี้ก็ต้องรับมือกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้
เพราะความรักเป็นเรื่องของคนสองคนที่เลือกกันและกัน
เราเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้ค่ะน้องเนม
เพราะในที่สุดแล้วพอบอกไปปั๊บ
ไม่ได้สิพี่ถ้าเขาไม่รักผมก็ขอความเป็นเพื่อนคืนมาได้ไหมอะ

ทั้งหมดต้องอยู่ที่อีกฝ่ายเหมือนกันว่า
เขาจะให้เราได้มากมายขนาดไหน

ก็ต้องพยายามสร้างปัจจุบันดี
เผื่อจะชดเชยอดีตแย่ก็แล้วกันนะคะ
ภาวะที่ต่างคนต่างช็อกแบบนี้เนี่ย
พี่ว่าปล่อยให้เขาไปคุยกับตัวเองสักพัก
การพยายามเพื่อจะอธิบายตอนนี้

แต่ถ้าเราเอาแต่ใจพยายามวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งตามเขาวิ่งตามเขา

ก็ต้องทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันว่า
ถ้าเกิดสถานการณ์ที่แย่ที่สุดตอนนี้เกิดขึ้น น้องรับ
เปล่า ถามว่าสถานการณ์แย่ที่สุดคืออะไร อาจเสียเพื่อนไปหนึ่งคน ถ้าเกิดบังเอิญเขาจะไม่คบเราเป็นเพื่อนอีก หรือแม้แต่ปิดการสื่อสารของเราไปแบบยาวๆเลย

แต่พี่มีความรู้สึกว่าคิดลบไว้ก่อน

ก็ถือเป็นความคิดบวกอีกรูปแบบหนึ่ง

แล้วก็เตรียมแก้ปัญหาเอาไว้ก่อน
ถ้าการเข้าไปอธิบายตรงๆต่อหน้าตอนนี้เนี่ย

มันอาจจะเกิดอาการเข้าหน้าไม่ติดก็เป็นไปได้
ไม่รู้จะวางตัวยังไงทั้งเขาและเรานะคะ

อีเมลมันเหมือนกับการที่เราพิมพ์อะไรลงไป

อ่านแล้วอ่านอีกอ่านแล้วอ่านอีก
คิดอะไรไม่ออกบอกตามตรง

อย่างที่บอกกับพี่อ้อยตรงนี้แหละนะคะ
แล้วจะส่งเป็นอีเมลก็ได้
ขอโทษนะที่ทำให้เธอตกใจ

คิดว่าการเป็นเพื่อนก่อนหน้านี้คือการหลอก

เราเพิ่งรู้สึกพิเศษเมื่อไม่นานมานี้เอง
และเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เรารู้สึกพิเศษเราเลยบอก
เพราะไม่อยากให้เธอได้ยินจากคนอื่น อะเราก็พูดไปตามตรงอะค่ะ
บอกเขาด้วยนะคะว่าเราน่ะเข้าใจเขานะ
ถ้าเราเป็นเขาเราคงทั้งโกรธและทั้งเสียใจ
แต่ที่บอกไปเพราะอย่างที่บอกล่ะค่ะ
ไม่อยากให้เขาไปรู้ความรู้สึกนี้จากคนอื่น
และที่สำคัญอย่าโกรธมากถึงขนาดนั้นเลย
ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนหนึ่งจะขอและคิดว่าเป็นการขอที่ไม่มากเกินไป
เราขอความสัมพันธ์ในรูปแบบเดิมได้ไหมล่ะ
อืมเราเข้าใจเธอนะคือมันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมเป๊ะ
แต่อย่างน้อยอย่าทำให้เรารู้สึกผิดมากมาย
กับสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่แบบนี้เลยนะคะ
ถ้าคิดว่าความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นคือความเลวร้าย
ไม่เป็นไรเราจะยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นโดยการขอโทษ

ถ้าเกิดความเป็นเพื่อนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
จะยังทำให้ความรู้สึกของเธอดีขึ้นกว่านี้

ที่สุดแล้วก็แล้วแต่จะตัดสินใจก็แล้วกัน
เราทำทุกอย่างดีที่สุดในจุดของเราแล้ว
เราขอโทษถ้าสิ่งที่เราพูดไประคายเคืองหัวใจเพื่อน
แต่แค่จะบอกว่าการเป็นเพื่อนสนิทที่รู้สึกพิเศษกับเพื่อนสนิท
เราเองก็รู้สึกแย่ไม่ต่างกัน
นี่มันคือความรู้สึกพื้นๆที่ทุกคนเป็น
เห็นไหมคะว่าไม่เกี่ยวกับความเป็นเพศไหนด้วย
แต่เวลาที่เรารักเพื่อน มันมีความรู้สึกกำแพงมันจะสูงกว่าปกติอะค่ะ
เพราะคำว่าเพื่อนก็เป็นความรู้สึกที่แสนดี
ไม่มีใครอยากคิดไม่ดีกับเพื่อน
แต่ความรู้สึกแบบนี้ห้ามไม่ได้
แต่บริหารจัดการได้และวางตัวได้นะคะ
ใช้เวลาค่ะทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมเร็วเกินไป

ในที่สุดก็ต้องใช้เวลาทั้งเขาและเรานะคะ
เราอาจจะทำได้แค่ทำทุกอย่างคล้ายเดิม
ที่เพิ่มเติมคืออาจจะต้องขยับออกมาอีกหน่อย
แบบที่ไม่เอาความรู้สึกดีของเรา
รบกวนเขามากจนเกินไป
นะน้องเนมนะคนแอบรักเพื่อนมีทั้งโลกค่ะ
และบางคนสมหวังก็ยินดีด้วย
แต่ถ้าบางคนผิดหวังก็อย่าคิดว่า
ความผิดหวังของเราทำให้เราไม่มีคุณค่า
หรือตายแล้วฉันมันด้อยค่านะเธอเนอะ
ไม่เกี่ยวค่ะเขาจะเลือกเราหรือไม่เลือกเรา

และความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นมันเป็นความรู้สึกดีนะคะ
อย่าไปด้อยค่าความรู้สึกดีของเรา

ความรู้สึกนี้มันแย่มันเลยทำให้เราต้องเสียเพื่อน

แต่แน่นอนความพอดีก็มีความสำคัญ
ไม่น้อยไปกว่าคำว่าดีพอเช่นเดียวกัน

ต่อให้เราจะบอกว่าสังคมบ้านเราเปิดกว้าง

เมื่อไหร่ก็ตามทีที่เราบอกความรู้สึกนี้ไป

และต้องไปบริหารจัดการการวางตัว
ถ้าบังเอิญว่าเขาไม่ได้รู้สึกอย่างเดียวกัน
หรือมีรสนิยมแบบเดียวกับเรานะคะ
ขอบคุณในความไว้ใจกับคำถามที่น้องส่งเข้ามาด้วย
น่าจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายคนที่ตอนนี้

ถ้าบังเอิญว่าบอกไปแล้วเขาต้องห่างเหิน
ถ้าเราเตรียมคำตอบไว้แล้วว่าไม่เป็นไร
เหินก็ได้แต่ขอให้ได้บอก

แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่แน่ใจอะ

การรักเขาในมุมของเราอีกสักพัก

ใครมีอะไรอยากคุยส่งเข้ามาคุยกันได้นะคะ

สามารถติดตามฟังกันได้ทุกอาทิตย์นะคะ

รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจ

วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ